หญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยนะเธอไปที่ไปหาหลวงตาทองนิ้วราย
ตาทองนิ้วรายนี่เราเล่ากันประจำ นครปฐม
ถูกต้องไปปุ๊บไปขอโชคขอลาบปรากฏว่าได้สมหวังดังปรารถนา
ก็เลยเอาทองคำหนึ่งบาทมาแก้บนเลยคุณผู้ชม

สาวเสื้อแดงแรงฤทธิ์คนนี้แหละค่ะทำเอาคนที่มากราบไหว้บูชาที่วัดสว่างอารมณ์

เธอคือนางสาวดาวตะวันจันหอมอายุสามสิบสองปี

ชื่อเพราะนามสกุลเพราะเธอมีอาชีพค้าขายอยู่ที่ตำบลห้วยกระเจ้า
จังหวัดกาญจนบุรีเธอบอกว่าวันที่สิบห้ามีนาคมนี้
ที่วัดสว่างอารมณ์มากับสามี
กราบไหว้ขอพรจากหลวงพ่อพระเงินพระทองและจากนั้นเนี่ย
ก็ไปจุดทูปขอโชคลาภจากตาทองนิ้วราย
ตามที่เราเคยเล่ากันไปเนี่ยนะคะพอขอเสร็จก็เอามือถือไปถ่ายรูปอ่างน้ำมนต์
ส่องไปส่องมาแล้วก็อธิษฐานขอพรจากตาทองนิ้วรายว่าเอ
ถ้าหนูถูกโชคใหญ่นะหนูจะเอาสร้อยคอทองคำมาถวายให้
ปรากฏว่าถูกโชคจริงได้โชคได้ลาบมาเป็นเงินกว่าสองแสนบาท
ก็เลยต้องมาทำตามที่สัญญิงสัญญาเอาไว้เอาทองเนี่ยมาถวายตาทองนิ้วรายนะคะ
แล้วก็เก็บทองไว้รักษาเอาไว้ให้
นี่ก็เล่าสู่กันฟังว่ามันก็มีคนโชคดีอยู่
บรรดาคนที่โชคไม่ดีก็มีคนโชคดีอยู่เป็นจำนวนนึง
เล่าแบบนี้แล้วกันผมเองก็เคยไปนะที่วัดแห่งนี้
ใช่ แล้วคนที่เขาไปกราบไหว้เนี่ยนะฮะก็ไปกันเยอะ

เอาจริงสมมุติไปร้อยถูกกี่คน

เวลาเขามาถ่ายรูปนี้อิทธิฤทธปฏิหารเลยนะ

เฮ้ยเพราะว่ามันมีอิทธิฤทธปฏิหารเกิดขึ้น

นี่ไง ไม่ได้หรอกคุณคะ ชาร์จมา
พูดแบบนี้เดี๋ยวอาจารย์แป๊ะเขาจะมาโกรธผม

ก็ถือว่าเป็นความเชื่อและเป็นโชคดี
ของคุณพี่ดาวตะวันเขานะคุณผู้ชม
ก็ยินดีใครที่ดวงดีดวงเฮงเราก็ยินดีกันไป